ที่จังหวัดพังงาหน่อยเขาบอกตอนนี้นักท่องเที่ยวคึกคักเลยค่ะ
ว้าว สวยมาก อยากจะบินไปซะเดี๋ยวนี้ สวยมากเลยคุณดูนะคะนี่บรรยากาศที่พังงาเป็นยังไง
นี่ค่ะคือต้องบอกว่าเนี่ยนะคะคึกคักมากในช่วงนี้นะนี่คือหาดเจ้าหญิงและหาดเล็ก
บนเกาะเมียงหรือเกาะสี่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันค่ะ
อยู่ในอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานั่นเอง
สำหรับหาดเจ้าหญิงนะคะมีหาดทรายขาวละเอียดยาวทอดไปประมาณสี่ร้อยเมตร
เป็นหาดทรายขาวที่สวยมากแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลย
แล้วคุณดูน้ำทะเล สีฟ้าเลยสวยมาก ใสเป็นสีฟ้า
นี่คือจุดเด่นเลยนะเนี่ยจุดเล่นน้ำของเขาก็จะมีทั้งดำน้ำตื้น
แล้วก็เนี่ยมีปากการังกระจายอยู่เป็นกลุ่มแนวโขดหินเนี่ย
ดำน้ำตื้นแบบนี้แบบดิฉันเนี่ยลงไปดำได้เลย
และก็ยังมีหาดเล็กที่เป็นหาดอยู่ทางด้านตะวันออกของเกาะ
ระหว่างทางเนี่ยถ้าเดินไปเนี่ยถ้าคุณโชคดีคุณจะไปพบกับปู่ไก่
ปูไก่ปูไก่คือปูเจ้าถิ่นปูเจ้าถิ่นของหมู่เกาะสิมิลัน
เขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็บริเวณหาดเล็กเนี่ยคุณดูตรงนี้
เขาจะมีแนวประการังขนาดเล็กกระจายเป็นหย่อมสวยมาก
ดิฉันดำน้ำลงไปให้ถ่ายให้คุณดูเลยนะตะเกีย
เออเหรอ เออดิฉันเอาที่ดำน้ำมาเพราะเหตุนี้แหละ
นี่ปลาสวยงามน่ารักมากนีโม่นีโม่
น่ารักมากเลยแล้วทางอุทยานเนี่ยจะเปิดให้เที่ยวชมนะคะ
ระหว่างวันที่สิบห้าตุลาคมถึงสิบห้าพฤษภาคมปีหน้าปีหกเจ็ดเลย
ยาวไปยาวไปบอกเลยว่ายังมีเวลามีโอกาส
จะบอกว่าหมู่เกาะซีมิลันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายนะ
ถ้าใครที่เป็นสายท่องเที่ยวแบบทะเล
จริงครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะต้องไป
ภาคใต้ทะเลสวยเยอะเลยเนี่ยซีมิลัน
แต่เห็นว่าใบตองก็บอกว่าภาคตะวันออกก็สวยใช่ไหม

ที่ไหนอะ ที่บางแสน

โหคุณบอกเลยว่าบางแสนเนี่ยก็สวยมาก

อาหารก็อร่อยนักท่องเที่ยวนะคะเยอะมาก
คือตอนนี้เทศบาลเขาจัดไว้เป็นโซนว่าง
ก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยปูเสื่อไหมมาเล่นน้องเล่นน้ำคือช่วงนี้มันเป็นวันหยุดยาวแล้วโรงเรียนปิดเทอมด้วยนะคะก็จับจองที่นั่งนั่งกินอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกันเต็มพื้นที่เลยโซนร้านค้าเนี่ยก็มีเตียงผ้าใบเอาไว้บริการ
นักท่องเที่ยวเขาไปใช้บริการกันหนาแน่นนะคะก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าพากันยิ้มแย้มแจ่มใส
เพราะว่าขายสินค้าได้มากกว่าทุกวันด้วยเลยช่วงวันหยุดยาวอะเนาะก็จะขายสินค้าได้ดีหน่อย
ก็เป็นช่วงแบบโหกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเขาด้วยแล้วก็มาพูดถึงสภาพการจราจรที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ที่บางแสนนะคะก็ต้องยอมรับว่าเนี่ย มีรถติดสะสมยาวเหยียดหลายกิโลเมตรนะคะ
ทางด้านคุณละครบุญพรมเขาเป็นนักท่องเที่ยวนะเดินทางมาจากกรุงเทพเลย
เขาบอกว่าพาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าเด็กชอบชอบเล่นน้ำทะเล
ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าน้ำทะเลที่บางแสนเล่นได้
ใส มากนะเนี่ย เขาบอก น้ำใสนะคะเห็นพื้นทรายเลยแล้วช่วงนี้อากาศดี อากาศดีก็คือเอาใกล้ๆกรุงเทพอะได้แวะเวียนมาเจอทะเลบ้าง ค่ะ
พักผ่อนหย่อนใจบ้างก็คืออยากเชิญชวนแล้วกันให้ทุกคนพาลูกหลานมาเที่ยวบางแสน
สักครั้งคือตอนนี้บางแสนเขาจัดระเบียบแล้วตรงชายหาดเขาจะไม่สกปรกแล้วค่ะ
คือถ้าเกิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงวันหยุดยาวแล้วคนเยอะ

อาจจะเดินทางไปวันอื่นเพราะว่าจากกรุงเทพมันไปไม่ไกล
แป๊บเดียวชั่วโมงนิดเท่านั้นเองนะคะ
ก็จะได้ไปทำกิจกรรมทางทะเลสนุกนะ